ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ฆ่าโหดสองแม่ลูกเหมือนกัน
คดีนี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจสพเชียงกลางที่จังหวัดน่านนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่สิบแปดเมษายน
ทางตำรวจสพเชียงกลางได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ไปตรวจสอบคนที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านเป็นแม่ลูกกัน
คุณแม่นี่เป็นครูลูกอายุแค่แปดขวบเป็นลูกสาวนะคะ
แล้วก็สภาพศพเนี่ยถูกทุบด้วยของแข็งเข้าที่หน้าเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็มีกระสุนฝังในอยู่ที่ศีรษะทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
แต่ว่าสามีของผู้เสียชีวิตเขาปฏิเสธนะคะ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเมียตัวเองแล้วก็ลูก
เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านในวันที่เกิดเหตุ
ก็เลยตกเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยแต่เขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองปืนเถื่อน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะไปเจอปืนของสามี
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรื่องของปืน
แต่ว่าทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือผู้ตายของหายด้วย
พบว่ามีคนเปิดโทรศัพท์มือถือใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดน่านด้วย
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุ

เพราะคาดว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านนี้แหละ
เพราะมีคนในหมู่บ้านหายตัวไปด้วยหลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ไม่มีใครอยากยุ่งกลัวกลัวเดือดร้อนไปด้วยก็เลยได้ข้อมูลไม่ค่อยมากนัก
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางศรีวัลยอดอ่อนนะคะอายุสี่สิบห้าปี
เป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผาน้ำย้อยจังหวัดน่าน
และลูกสาวนะคะก็คือน้องแพมอายุแปดขวบเด็กหญิงศศิดายอดอ่อนนะคะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดตำรวจภูทรเชียงกลาง
ก็ไปรับผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลแพร่
ทีมแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์ทำเอกสารการเสียชีวิตและร่องรอยต่างในร่างกายศพไม่ทันค่ะ
ก็เลยขอเลื่อนไปก่อนเลื่อนผลการตรวจพิสูจน์ศพอย่างเป็นทางการออกไปก่อนนะคะ
พนักงานสอบสวนก็สอบพยานไปแล้วสี่ปากทั้งหมดให้การตรงกัน
ก็คือให้การว่าไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เพราะว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงฝนตกพายุเข้า
บางส่วนก็ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลเพราะกลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายไปด้วย
ดังนั้นจากการสอบปากคำพยานเนี่ยนะคะไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม

พร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยที่อาจจะเห็นตัวคนร้าย
ตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลใกล้จะครบถ้วนทั้งหมดแล้ว
ถ้าหากผลการชนะสูตรพลิกศพออกมา
ตำรวจก็จะมีการดำเนินการออกหมายจับคนก่อเหตุได้ทันที
ส่วนข้อมูลเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้จากการตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่หายไปเนี่ยนะคะ
มีการเปิดใช้ ไปเปิดใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดน่าน
แล้ววันนี้ก็เปิดใช้อีกค่ะ
วันนี้ไปเปิดใช้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
และในพื้นที่จังหวัดอื่นในพื้นที่ภาคกลาง
ตำรวจก็เลยบอกว่ายังไม่แน่ชัดว่าคนที่เปิดโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า

ส่วนข้อมูลทางการเงินของผู้ตายตรงนี้น่าสนใจนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ตายเพิ่งไปกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศ.
กู้เงินมาล้านหนึ่ง ก็มีเพื่อนครูเป็นคนค้ำประกันให้
พอผู้ตายได้เงินมาล้านหนึ่งก็เอาไปใช้หนี้
แล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีอีกหลายแสนบาท
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าประเด็นเรื่องเงินนี้น่าสนใจ
น่าจะมีส่วนในการเสียชีวิตในครั้งนี้
รวมถึงเรื่องของเงินชดเชยเยียวยาจากกองทุนยุติธรรม
ที่จะมีการเยียวยาการเสียชีวิตของสองแม่ลูกตอนนี้ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ
ว่าจะจ่ายให้กับญาติของผู้ตายหรือสามีของผู้ตายกันแน่
เพราะสามีก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาก็ตาม
เงินก็เลยยังไม่รู้จะให้ใครตรงนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าการทำคดีไม่ง่ายนะคะ
เพราะว่าคนในหมู่บ้านไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งชุดสืบสวน
ทั้งตำรวจภูทรภาคห้าทั้งตำรวจภูทรจังหวัดน่าน
พอลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นไปมาหลายวันนะ
ต่างคนต่างก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลยนอนตั้งแต่สามทุ่มอะไรแบบนี้
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าพยานบุคคลตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ

ซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องรอการตรวจพิสูจน์ยืนยัน
ถ้าผลออกมาครบถ้วนเมื่อไหร่ก็ถึงจะสามารถรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้นะคะ
ก็ทางภูมิกับการสพเชียงกลางนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยแช่มช้อยบอกว่าสอบพยานแวดล้อมไปแล้วนะ
ตอนนี้ตั้งประเด็นเอาไว้สามประเด็นก็คือ
ทะเลาะกันในครอบครัวซึ่งสามีตกเป็นผู้ต้องสงสัยให้การปฏิเสธ
อ้างว่าวันเกิดเหตุทำงานอยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ที่บ้าน
สองก็คือเรื่องของเงินกู้ที่ผู้ตายเป็นหนี้สินกู้ยืมไว้เยอะ
แล้วก็สามขัดแย้งส่วนบุคคลตอนนี้ก็คือกำลังเร่งแกะรอยผู้ต้องสงสัยแล้วก็คนที่ก่อเหตุอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะตัวสามีของผู้ตายก็บอกว่าตอนสอบปากคำเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าดูเครียดมาก
เพราะพยายามจะยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวกับการตายของทั้งลูกทั้งเมีย
ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุตัวเองไม่อยู่อะไรแบบนี้
ก็ต้องไปดูหลักฐานแหละว่าที่ทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยมีพยานหรือว่าหลักฐานพวกนี้มันหาไม่ยากนี่ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวจริงแล้วก็อยู่ตรงพื้นที่ไหนอะไรยังไงใช่ค่ะ